โอ้โหหลายรูปแบบ นะแต่ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมิจฉาชีพก็ไม่ใช่ว่างานง่ายนะฮะ จริงค่ะ
เพราะว่ากล้องวงจรปิดก็เยอะแยะไปหมดนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งนะผมทองนะฮะคือถ้าคุณไม่ใช่มิจฉาชีพ
คุณก็ต้องรีบออกมาแสดงตัว ว่าชาวบ้านเข้าใจฉันผิดนะ ค่ะ
ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่คลิปใน กล้องวงจรปิดคลิปเนี้ยนะฮะ
เป็นร้านขายไก่ทอดชื่อดังนะฮะผู้หญิงคนนี้เขาก็มาซื้อของนะ
แล้วก็จ่ายแบงค์พันธุ์ซื้อไก่ทอดซื้อเนี่ยราคาห้าสิบบาท
จ่ายแบงค์พันธุ์พนักงานก็ต้องทอนเงินเก้าร้อยห้าสิบบาท

แกล้งเขียแบงค์ปัดแบงค์ห้าร้อยตกพื้น
แล้วก็บอกพนักงานว่าหนูทอนเงินไม่ครบนะ
พนักงานสาวเขาบอกอุ้ยครบแล้ว

จนมีพนักงานชายเนี่ยเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
นะครับนี่เดี๋ยวดูจังหวะนะฮะเก้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
ปัดแบงค์ห้าร้อยทิ้งลงไป
แล้วบอกพนักงานสาวที่ทอนเงินบอกว่าทอนไม่ครบ
คือถ้าบอกว่าทอนไม่ครบแบบนี้
แล้วพนักงานเขาไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยนะ

คิดเงินปิดร้านก็โอ้เงินทอนไม่ครบ
ซวยอีกทีนี้ต้องมาชดใช้เองอีก
แต่พนักงานคนนี้เขายืนยันว่าเขาทอนครบ
จนมีพนักงานชายเนี่ยเข้ามาดูแล้วก็บอกว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วบอกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเปิดกล้องวงจรปิดตรวจสอบก็แล้วกัน
จะได้ชัดไปเลยว่าทอนครบทอนไม่ครบอะไรยังไง
กลายเป็นว่าลูกค้าลูกค้าสาวผมทองคนนี้
นี่ฮะผู้ชายเข้ามาแล้วเขามาช่วยแล้วยังไง
ก็เลยบอกว่าเอ้าโถเออ
ได้สังเกตว่าเงินมันหล่นลงพื้น นี่เห็นไหม เถียงกันไปเถียงกันมาบอกงั้นดูกล้องวงจรปิดไหมล่ะ เอาตกที่พื้นนี่เองนะแล้วก็ทำท่าทางแบบไม่ค่อยพอใจนะแล้วก็เอาเงินส่วน
จ่ายไปเนี่ยคืนมาแล้วก็ออกจากร้านไป โอ้โห ก็หรือยังไงหรือว่าหรือคุณอาจจะทำตกจริงๆก็ได้ ค่ะ
ก็ออกมาชี้แจงไปนะ

แต่ปัญหามันก็คือว่า

มันจะบังเอิญหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ

เราก็เลยถามเรื่องนี้ไปยังตำรวจนะครับ

เหลืองวิไล รองผู้บังคับการ

ฝ่ายปราบรามนะครับท่านบอกว่า

ขอให้รีบโทรแจ้งตำรวจหน่อย

จังหวัดนทบุรีเนี่ยกำลังลงพื้นที่

ก่อเหตุอยู่เชื่อว่าจะต้องเป็น
มิจฉาชีพ พนักงาน
คนไหนนะครับที่เข้าเวร
นะครับแล้วก็ให้บริการ

สามารถมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
เพิ่มเติมได้คาดว่าจะตามตัวได้ไม่ยาก
ยายามฉ้อโกงทรัพย์นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้เรายังจับผู้ต้องหาคนนี้ไม่ได้นะครับก็ มี
ปัญหาอยู่ที่ว่าพนักงานของร้านเนี่ยทั้งสองร้านเนี่ยยังไม่ยอมให้การเป็นพยานซึ่งถ้ายังไม่ยอมให้การเนี่ยลักษณะอย่างนี้เนี่ย เอ่อเอ่อมันก็จะทำให้ ผู้ต้องหาลอยนวล

ยัง พี่น้องประชาชนนะครับว่า
สำหรับเคสนี้เนี่ยยังไม่สามารถทำการ

ผู้หญิงคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่ตำรวจกำลังตามตัวนะครับ
ก็เป็นผู้ที่อายุสักประมาณสามสิบห้า สามสิบหกปี
ที่เห็นชัดเจนก็คือผมสีทองใช่ค่ะนะฮะรูปร่างท้วมหน่อยนะครับ
เวลาก่อเหตุเนี่ยจะมักเป็นช่วงสี่ทุ่ม สามสี่ทุ่ม

ตำรวจย้ำนะครับว่าหากพบนะครับให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะฮะ
หรือถ้าท่านเคยเจอนะประสบเหตุ
ท่านต้องรีบมาแจ้งเจ้าหน้าที่มาเป็นพยาน
ไม่อย่างนั้นคนผิดจะลอยนวล จะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก นะคะ
หรือถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนี้คุณก็ต้องยิ่งรีบออกมาพบตำรวจ
ใช่ถ้าคุณบอกตำรวจจริงไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนี้